พอโดนจับเขาบอกว่าเขารับมาเก้าสิบห้านะครับ
อ้างบอกว่ารับมาเก้าสิบห้าบาทก็บอกว่าเขาขาย
เพราะว่ามันก็ขาดทุนขายแปดสิบไม่ได้
นะฮะก็เป็นคลิปที่ตำรวจโรงพักสะดาวออกมาล่อซื้อ
ลอตเตอรี่ขายเกินราคาในพื้นที่บ้านด่านนอกนะฮะก็อยู่ที่ชายแดนไทยมาเลเซีย
หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีพ่อค้าลอตเตอรี่มาขายเกินราคาในพื้นที่มานานแล้ว
ออกจะมาขายช่วงค่ำเพราะว่ามันมีร้านที่ขายแปดสิบบาทมันปิด
พอร้านปิดปุ๊บคนหาซื้อไม่ได้ลายนี้ก็เลยออกไปขายหนึ่งร้อยสิบบาท
สามารถจับกลุ่มได้คือนายวิศนุมาริชัยครับเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่มาจากจังหวัดเลย
ก็นำตัวไปเปรียบเทียบปรับเขาก็บอกว่าก็เขารับมาเก้าสิบห้าบาทแล้วอะขายแปดสิบไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้โคต้าด้วยก็เลยต้องขายใบละ๑๑๐บาท
แต่ละงวดรับมาเจ็ดร้อยใบบ้านแปดร้อยใบบ้างก็ได้กำไรงวดละ ห้าหกพัน บาทนะครับ
สุดท้ายก็โดนจับแหละแต่ก็เข้าใจว่ารับมาเยอะมาแพงแหละแต่ว่ามันก็ผิดกฎหมายนะ